เอาให้ กระดุมปลี เอาให้กระดุม

เป็นร้านที่ทานแล้วคุ้ม

แต่ว่าที่จ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไร

ใช่แล้วล่ะครับ สี่สิบเก้า บาทคุณทานได้ทุกอย่างเลยน้องใบตองครับ เรียกได้ว่า
ตอบโจทย์ประชาชนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยใช้สอยต้องประหยัดนี่มา
ร้านนี้บุฟเฟ่๔๙บาทปิดทุกวันอาทิตย
เพราะฉะนั้นวันอื่นไปเลยครับ

ร้านนี้เขามีชื่อว่าที่นี่บางรัก
จะเปิดกิจการไปเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา

แต่ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ
แต่ละวันเขาบอกว่าจะมีพนักงานบริษัทเอกชน
พนักงานโรงงานห้างร้านข้าราชการและประชาชนทั่วไป

แต่ละวันอาหารคาหวานได้รองรับลูกค้าเนี่ยนะครับ
มีไม่ต่ำกว่ายี่สิบชนิดนะ

แล้วก็ทานได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
ตั้งแต่เปิดมาการตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ

แล้วก็พร้อมที่จะรองรับลูกค้า
ก็ได้พักพวกเพื่อนฝูงครับ
รอบนี้ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์นะครับ
นี่ได้พักพวกเพื่อนฝูง

ลูกค้ามาเพียบมาตรึมเลยทีเดียว

คุณจะไปนั่งทานตอนไหน

แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เห็นในภาพ

คุณจ่ายตังค์สี่สิบเก้าบาทได้ชามได้ถ้วยมาเลย
เสร็จปั๊บคุณก็ไปตักอาหารแล้วก็ไปหาที่นั่งทานกันกับเพื่อนฝูง

อย่าตักเยอะจนเกินไปทานไม่หมดแล้วมันเหลือเนี่ยนะ

ยี่สิบบาท ไม่ใช่ว่าเห็นว่าถูกแล้วก็แบบจะกินเท่าไหร่ก็ได้

เพราะว่าถ้าคุณทานแล้วคุณกินหมดแต่ว่ายังหิวอยู่
ยังกินได้อีกได้อีกยังมีพื้นที่เต็มพุงแล้วก็ตาม

คุณก็ไปตักใหม่สิใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดมันถึงคอหอยแล้วคุณยังจะไปตักมาอีก

ไม่ได้ไงค่อยทีละนิดเราจะได้ทานได้หลายอย่างด้วยไง